ชนบุรีนี่แหละครับคุณผู้ชมที่อยากจะให้ดูกัน

ตกหมึกดูนมชมหอย
มันไม่ใช่เป็นคำโปรยให้มาแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คือสรุปมันเป็นแบบนั้นจริงถึงต้องเซ็นเซอร์แบบนี้พี่เบิร์
เขียวมาแบบนี้เรือใดหมึกครับคุณผู้ชมฮะ
เขาพาไปโดยมีแพ็คเกจก็คือ

หมึกช็อตก็มีนะหมึกช็อตได้กินก็มีค่ะ

จำกัดรอบละ สองถึงสาม ท่าน

ก็จะมีภาพสาวเปลือยกายสองคน
นี่ไอ้ซาซิมิไม่เท่าไหร่

โอ้โหอล่างชางคุณผู้ชม

ตำบลบางเสร่ที่อำเภอสัตหีบครับ

รวมไปถึงเรือตกปลาในพื้นที่เขาก็วิจารณ์กัน

เดี๋ยวจะเอาไอ้ภาพพวกนี้ที่ว่อนในโซเชียลเนี่ย

ไปแจ้งความแล้วให้ตำรวจติดตามตัว

รวมไปถึงจะแจ้งความเจ้าของเรือตกปลาด้วย
ดำเนินคดี ซึ่งอาจเข้าข่ายความผิด โอ้

ซึ่งข้อมูลใดที่มีลักษณะลามก

เพื่อเป็นการกู้ภาพลักษณ์ชายหาดบางเสร่

และอาชีพของคนในชุมชนและท้องถิ่นที่มีชื่อเสียง
ภาคตะวันออกให้มันกลับคืนมาอีกทีหนึ่งครับ

เหตุการณ์แบบนี้คนบางเสล่เขาว่ายังไง

นี่เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเรือท่องเที่ยวและกีฬาบางเสล่เลยนะ

พอรู้ข่าวเขาเนี่ยเห็นภาพในสื่อโซเชียล

มันออกมาแบบนี้มันจะดูไม่ดีเอา

เรือที่ออกไปตกหมึกตกปลา

แต่พวกเขาไม่สนับสนุนการกระทำแบบนี้

และให้มาท่องเที่ยวในเชิงสร้างสรรค์จะดีกว่าครับ

และสนับสนุนกีฬาตกปลายืนยันนะ
ไอ้การกระทำแบบนี้พวกเขาไม่สนับสนุนครับ